คุณผู้ชมมาบุกมาตะลุยชุมชนต่างๆ วันนี้ลงพื้นที่ชุมชนบางเพรียงพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการ อากาศดีมาก จะพาคุณผู้ชมมาดูว่าคนในชุมชนนี้เขารู้จักเอาสิ่งที่ไม่มีค่า มาทำให้
เป็นสิ่งของมีค่าสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะดิฉันมาเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้อะไรหรอกนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาหาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญที่นี่

หนูจะไปหาแล้วนะ ขึ้นเรือแล้วเด้อ
อุ้ยแต่ข้างหน้านั้นอะไรอะ
คุณผู้ชมเขียวเต็มไปหมดเลย
เรือกำลังจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วค่ะ

จะรู้ตัวไหมว่าเจ้าไม่มีค่าเนี่ย

กว่าจะฝ่าผักตบมาได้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

เป็นผู้ตัดผักตบชวาที่ลอยอยู่ในคลองค่ะ ต้องทดลองต้องเรียนรู้นะวันนี้
ค่ะ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ

ใส่ถุงมืออุ้ยขาดเลย

อุปกรณ์อีกอย่าง เอ๊ะอยู่นี่แน่เลย
เลยค่ะ มีดเลยค่ะคุณผู้ชม

มันมันมีความอวบความเล็กอะไรยังไงไหมคะ เน้นยาวเป็นหลัก ไม่อะจ้ะเราเอาอันยาว
นี่คือขั้นตอนแรกของการทำก็คือการเลือกให้ยาว
มาได้เวลาหนูแล้วค่ะพี่แหม่ม
นี่ ยาวนะอันนี้
สามารถใช้ได้ทุกชิ้นส่วนนะคะ
โอ้โหเขามีประโยชน์ทั้งต้นเลยค่ะ

ตัดใบออกก็เอาเข้าเครื่องอบ
ได้เยอะเลยวันนี้

ได้เวลาล้างแล้ว

ทำไมเหลือคุณแม่คนนี้อยู่คนเดียว
แม่สวัสดี ค่ะ โอ้ ย

แม่หยอกหยอกเห็นแม่อยู่คนเดียวกลัวเหงา
พี่แหม่มกับพี่กบบอกว่าขั้นตอนต่อไปตัดเสร็จแล้ว

หนูเห็นบางอันในผักเปี๊ยะชาวา

หมูสะเตรียมมาผักเปียชวา
แม่ไม่ทักไม่เป็นไรหนูแก้เองเนาะ

ล้างจนสะอาดเอี่ยมทุกอันแล้วเนี่ย

เราจะนำไปอบแห้งนะคะ
ค่ะอันนี้ถึงแล้วนะคะตู้อบของเราค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอามาตากในตู้นี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

เมื่อหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป

อันนั้นน่ะเราก็สามารถใช้งานได้นะคะ
โอเคค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไป

จากสีเขียวที่อยู่ในคลองตรงนู้นนะคะ

ตอนนี้ผ่านขั้นตอนการตัดล้างอบ

พร้อมแล้วที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ขออุบอิบไว้ก่อนเป็นเทปหน้าแล้วกันนะคะ
วันนี้สวีดัสสวัสดีค่ะ
เป็นเส้นบางแบบนี้แล้วคือพร้อม

สารสออานอสารค่ะ ผักตบชวาค่ะอ๋อ